สถานการณ์โควิดก่อนตอนนี้แหมร่างกายมันอยากไปทะเลเหลือเกิน
ร่างกายต้องการทะเลแต่ถ้าใครจะเทไปแถวแถวหัวหิน
ตรวจเช็คให้ดีฮะตอนนี้เจอคลัสเตอร์ใหม่ที่หัวหินนะฮะ
หัวหินภาวะคลัสเตอร์ซาวฟารีติดตอนนี้สามสิบกว่ารายแล้วนะฮะ
ออกประกาศอย่างเป็นทางการต้องมีการปิดชั่วคราว
ท่านผู้ว่าลงนามเองท่านผู้ว่าพันลบสิงหะเสนี
ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับและท่านเป็น
ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดด้วยลงนามคำสั่งเรียบร้อย
ปิดชั่วคราวนะฮะปิดสวนสัตว์หัวหินซาฟารี
เคยไปไหม ผมคุณคุณไม่เคยไปเหมือนกัน ยังไม่เคย
เหมือนเคยผ่านอยู่หัวหินซาฟารีฮะ
ปิดตั้งแต่ สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบหก กันยายน
สิบสี่วันรวดเลยเพราะอะไรเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ย
ห้าสิบกว่าคนตรวจไปตรวจมาเจอสักเกินครึ่งอะ
ที่ติดโควิดอันนี้เฉพาะพนักงานนะครับ
ของเรื่องคือตั้งแต่ตรวจคนแรกที่เจอเนี่ย
น่าจะมาจากควานช้าง ควานช้างฮะแล้วก็ลามพนักงานเนี่ยอีก
ยี่สิบแปด คน ดังนั้นปิดชั่วคราวและยังไม่พอ
บรรดายี่สิบแปดคนมันลามไปถึงคนภายนอกอีก
รวมไปประมาณสักสามสิบห้าคน
ถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของหัวหินฮะประจวบคิริขันธ์นะครับ
เท่ากับว่าตอนนี้คือพูดไม่ได้มีความสบายใจเลย
ต้องตรวจสอบตัวเองให้ดีต้องมีการกักตัวเองไว้เบื้องต้นก่อนนะครับ
มีคนติดโควิดเป็นพนักงานอยู่ที่นั่นแล้ว
นี่เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่นะฮะนี่คลัสเตอร์ใหม่ของประจวบคีรีขันธ์ครับ
ยังไม่ทันวางแผนเลยเขาเริ่มมีคลัสเตอร์กันอีกแล้ว
แล้วมาเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมหลายพิกัดแล้ว แล้วตัวเราจะได้ไปโดนไอทะเลเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย คือ
จริงเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยว่าจะไปหัวหินแต่คงไม่ไปแล้วค่ะ

พฤศจิกา โถพระคุณ เขาจบนานแล้วล่ะ มันดีขึ้นแล้ว
ไม่แน่หรอกที่ผ่านมาไม่เห็นล่ะคะ
คือเขาเรียกว่าสิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอน